ไปดูกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เหล่าศิลปินนักร้องเขาร่วมใจกันค่ะ
ร่วมลงมือทำเพื่อช่วยเหลือชาวใต้นั่นเองด้วยการร้องเพลงหาเงินไปช่วยพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
การนี้น่าสนใจมากนะคะคุณผู้ชมชื่อโครงการว่าเอาตะเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะเป็นโครงการที่ถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยมันจะแปลว่าเอาต๊ะเพื่อนช่วยเพื่อนเอาต้าภาษาใต้เนี่ยแปลว่าทำเลยลุยเลยเอาเลยเพื่อนประมาณนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจของคนไทยค่ะที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะสำหรับงานคอนเสิร์ตการกุศลช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้อย่างเอาต
ก็เป็นภาษาใต้อย่างที่เชอรี่ได้บอกเอาไว้นะคะก็จะมีการหารายได้ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
โดยได้ทัพนักร้องใจบุญกว่าสิบชีวิตเลยทีเดียว
ที่มาแจกความสดใสเรียกรายเงินบริจาคนั่นเองค่ะ
แล้วก็ยังมีนักร้องนักดนตรีอีกมากมายเลยทีเดียวที่มาร่วมในคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ค่ะ
มากันทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยนะคะแต่ที่สำคัญทุกรุ่นค่ะมาด้วยใจกันทั้งนั้นเลยเพื่ออยากจะนำรายได้จากการร้องเพลงนะคะ
ไปช่วยเหลือพื้นที่ที่ประสบภัยทางพื้นที่ภาคใต้นั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วแต่ว่ายังต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เรื่องราวการเยียวยาในการดูแลซ่อมแซมอาคารบ้านเมืองบ้านของเขาด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ยังมีคุณผู้ชมส่งมานะคะว่ายาลายังฝนตกอยู่เลยนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องภาคใต้ด้วยคอนเสิร์ตในครั้งนี้